เทือนขวัญเหลือเกินนะใครจะไปเชื่อนะครับว่า
ในพื้นที่พระนครศรีธุยาเนี่ย
สุดท้ายนะฮะเป็นภรรยาที่ฆ่าสามี
ภรรยาที่อยู่กินกับสามีคนนี้มา
ปีได้มีลูกด้วยกันสองคนนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อนางสาววาสนานะครับเมื่อคืนนี้ตำรวจไปคุมตัวได้ที่บ้านพักนี่
เสื้อสีขาวเนี่ยฮะนางสาววาสนาที่อยู่กินกับผู้ตายคือนายสุบินสามีมายี่สิบปีมีลูกกันสองคน
สุดท้ายเธอสารภาพนะฮะว่าลงมือฆ่าสามีมีหลานชายเนี่ยร่วมก่อเหตุด้วยอีกคนนึง

นี่เป็นภาพที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนในจุดต่างเนี่ย
นางสาววาสนา เปิดใจนะครับ พูดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะฮะ ค่ะ
นางสาววาสนาบอกนะฮะในช่วงระหว่างที่เจ้าหน้าที่คุมตัวมา
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังนะฮะที่คุณกิติศักดิ์ได้คุยกับ
นางสาววาสนาผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าหันศพเผาอำพลางศพของสามี
แล้วเหตุผลที่เขาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยเขาทำไปเพราะอะไรครับ
เป็นคนที่เป็นขี้โมโห ครับ จอยโถเอ้ยไปทำทำไม วันเกิดเหตุที่เรา
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดจะทำเลยค่ะ
นี่ฮะคือจากห้องสืบสวนของ ภูทรนนทบุรีเนี่ยจะพามาชี้จุดที่บ้าน

ระหว่างเดินเดินเดินมาเนี่ยคุณกิติศักดิ์ก็ตามมาด้วย

ใช่คนที่อยู่แถวนั้นใกล้บ้านเนี่ย
คุณป้าเรียกชื่อเล่น ชื่อเล่นจอย ค่ะ
นางสาววาสนาเข็มขาวอายุสี่สิบสี่ปีเนี่ยชื่อเล่นจอย
โถเอ้ยไปทำทำไม นี่นะคะ
พอคุณป้ารู้ข่าวบอกคุณป้าโอ้ยโถเอ้ยไปทำทำไม

ฆ่าหันศพสามีนะฮะมันเกิดอะไรขึ้น
คืออยู่กันมายี่สิบปี มันเกิดอะไรขึ้นถึง
เนี่ยนายสุบินเนี่ยฮะที่เขามีอาชีพเป็นผู้รับเหมาเนี่ย
ถึงถูกฆ่าหันศพเอาศพไปเผาทิ้งอำพลางขนาดนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะของการหั่นศพเนี่ยนะคะ
ตัดคอตัดแขนทั้งสองข้าง
ตัดขาส่วนล่างตั้งแต่หัวเข่าลงไปทั้งสองข้าง
แล้วก็แยกส่วนออกไปทิ้งนะคะส่วนลำตัวทิ้งจุดนึง
แขนขาทิ้งจุดหนึ่งศีรษะไปทิ้งอีกจุดหนึ่ง
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปยังไม่เจอชิ้นส่วนศีรษะด้วยซ้ำ
ใช่ฮะ ต้องแค้นกันขนาดไหนมันมันมีความคับแค้นอะไรกันขนาดไหนนะฮะ
ถึงได้ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นได้นะครับ
คือในมุมนึงเนี่ยผู้ต้องหาเขาก็สารภาพเอาไว้
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายสุบินผู้ตายด้วย
เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมาชี้แจงมาบอกเล่า อะไรได้แล้ว
เกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ต้องหาจะนางวาสาที่เป็นภรรยากับหลานอีกคนนึง
ให้การเอาไว้นะฮะ
ผู้ชมครับ ดูหน่อยนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับ
ผู้ที่ ถูกฆ่าหันศพเอาชิ้นส่วนศพ
ไปทิ้งอยู่ในพื้นที่พระนครศรีธุยาสามจุดด้วยกัน
ศีรษะจุดหนึ่งร่างกายอีกสองจุดแล้วก็เผาด้วยเนี่ยนะครับ
ชื่อนายสุบินนามสกุลเกรดฮิรันนะฮะ
ที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนนทบุรี
มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
นายซูบิน ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็หั่นแยกชิ้นส่วนศพเอาไปเผาอำพลางคดี
โดยฝีมือของคนสองคนนะครับ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือภรรยาของเขา
ที่อยู่กินกันมายี่สิบปีมีลูกสองคน
ชื่อนางสาววาสนานามสกุลเข็มขาวอายุสี่สิบสี่ปี ถูกควบคุมตัวได้แล้ว
วันนี้ไปชี้จุดทำแผนนะฮะเมื่อกี้ก็ได้พูดกับตินักข่าวของเรา
อีกคนนึงคือหลานชายของนางสาววาสนานะฮะ
นายอนันตชัยถิ่นชัยโยอายุยี่สิบสามปีชื่อเล่นชื่อนายเมฆ
คือนางสาววาสนาบอกว่าในเมฆเนี่ยคือหลานชายของเธอ
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเมื่อคืนที่ก่อเหตุนะนะแล้วก็เป็นคนแทงนายสุบินจนเสียชีวิต
ถูกจับกลุ่มตัวได้เมื่อคืนนี้นะครับทั้งสองคนนะฮะ
ที่บ้านพักในซอยกาหลงห้าตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
นี่ครับบ้านหลังนี้นะครับ สถานที่เกิดเหตุ
ก่อนที่จะจับกลุ่มเนี่ยตำรวจนำหมายสารไปขอตรวจค้นบ้านหลังนี้นะครับ
บ้านของนายสุบินเพราะว่าก็สืบทราบแกะลอยอะนะ
จากหลักฐานต่างที่หาได้ในที่เกิดเหตุที่เจอชิ้นส่วนศพ
เดี๋ยวค่อยไล่ให้ฟังนะครับพอรู้ว่าศพนี้คือนายซูบิน
ตรวจเช็คที่อยู่ทะเบียนราชอะไรต่างรู้ว่าอยู่บ้านหลังนี้ที่นนทบุรี
ตำรวจก็ไปนะครับเพราะว่ารู้ว่าอยู่ที่บ้านหลังนี้
อยู่กินกับภรรยาคนหนึ่งชื่อนางสาววาสนา ไปถึงก็เจอนางสาววาสนานะฮะ
เค้นไปเค้นมานางสาววาสนาก็ยอมรับสารภาพ
ใช่ ฆ่านายสุบินสามีตัวเองร่วมกับหลานชายแล้วก็ ชำแหละชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนเอาไปทิ้งเอาไปเผาอำพลางคดีนี่ฮะ
หลังจากนั้นวันนี้ก็คุมตัวไปทำแผนไปชี้จุดกันต่อ
ค่ะคุณผู้ชมคะคดีนี้เป็นข่าวใหญ่นะคะ
คุณผู้ชมอยู่กับเราอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
วันนี้พบส่วนศีรษะของผู้เสียชีวิตแล้ว

วันนี้ทางผู้ต้องหาทั้งสองคนทั้งภรรยาและหลานชาย

คือตำรวจเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของตัวภรรยาของผู้เสียชีวิต
ที่พื้นที่จังหวัดนทบุรีเพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ไปสอบปากคำด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนอย่างไร
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะ
นี่ค่ะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
เขารับสารภาพเอาไว้อย่างไรบ้าง
คุณผู้ชมมาดูนะคะว่าพฤติการการก่อเหตุของผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ครับ
ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจว่า
นายสุบินเนี่ยขับรถกระบะมาที่บ้าน
ก็คือที่บ้านของนางสาววาสนาที่นนทบุรีนะคะ
แล้วชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าสังสรรค์กันทั้งวัน
สังสรรค์กันยันสี่ทุ่ม
ทุ่มนางสาววาสนาภรรยาขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
มาพร้อมกับหลานชายก็คือในเมฆนะคะ
ที่กลับมาบ้านก็เพราะว่าลูกโทรไปบอก
บอกว่าเนี่ยพ่อเนี่ยนะพาเพื่อนมากินเหล้าตั้งแต่กลางวันยันสี่ทุ่ม

นางสาววาสนาบอกว่าพอกลับไปถึงบ้านก็ยังดื่มเหล้ากันอยู่นะคะ
เห็นสามีล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนก็เลยต่อว่าสามี
ไล่สามีไล่เพื่อนสามีให้กลับบ้านกันไป
พอเพื่อนสามีออกไปจากบ้านตัวนายสุบินสามีก็ไม่ได้ไปไหนก็ยัง
อยู่ในบ้านกลายเป็นว่าทะเลาะกันเถียงกันนะคะเถียงกันทะเลาะกันที่ห้องโถงชั้นล่างของบ้านเนี่ยแหละค่ะ ตัวนางสาววาสนาอ้างว่าในเมฆหลานชายทนไม่ไหว ครับ
ที่เห็นเธอกับสามีทะเลาะกันเลยไปหยิบมีดทำครัวมา
แล้วแทงไปที่ใต้ราวนมของนายสุบิน จนนายสุบินเสียชีวิตค่ะ
นี่ค่ะลักษณะการก่อเหตุเป็นแบบนี้
นางสาววาสนาบอกว่าคือแทงไปทีเดียวเลยนะคะ

นางสาววาสนากับในเมฆคนก่อเหตุที่เป็นหลานชายเนี่ยก็ตกใจทั้งคู่
เขาให้การกับตำรวจว่าเขาทำอะไรไม่ถูกค่ะ
คือตกใจมากแล้วก็งงมากว่าจะทำยังไงดีจะเอายังไงดี

เขาบอกว่าเขานั่งนิ่งแป๊บหนึ่งหารือกันเป็นชั่วโมง

ชั่วโมงว่าจะเอายังไงจะจัดการยังไงกับศพของนายสุบิน
สุดท้ายนางสาววาสนาบอกว่าตัดสินใจไปซื้อถุงดำ
ตัวเองเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อนะคะที่ร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย
พอซื้อถุงดำเสร็จกลับไปที่บ้าน
นางสาววาสนาอ้างว่าในเมฆหลานชายอะเอามีดสปาต้าที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วอะค่ะ
ชำแหละร่างนายสุบินเป็นท่อนๆ ไปชำแหละร่างในห้องน้ำ แล้วก็นำชิ้นส่วนใส่ถุงนะคะส่วนแขนส่วนขาเนี่ยแยกเป็นหกชิ้นใส่ถุงดำเอาไว้ถุงหนึ่ง
ศีรษะแยกเอาไว้อีกถุงหนึ่งลำตัวเนี่ยเอาไวนิลมาห่อแล้วก็มัดด้วยเชือกไนล่อนสีขาว
นำชิ้นส่วนศพของผู้เสียชีวิตขึ้นท้ายรถกระบะของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยนะ
แล้วก็นำไปทิ้งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรียุธยา ครับ
ลักษณะการหั่นศพค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลซึ่งเป็นการประกอบสำนวนคดีนะคะ
ขออภัยถ้าอาจจะฟังดูโหดเยี่ยมไปหน่อยแต่ตำรวจบอกว่าอันนี้คือคำให้การของผู้ต้องหา
ลักษณะการหั่นศพเป็นแบบนี้นะคะคือหั่นส่วนศีรษะก่อน
หลังจากนั้นมาหั่นแขนซ้ายแขนขวา แล้วก็ต่อด้วยขานะคะ
ลำตัวก็แยกไป ขาซ้ายขาขวาแยกส่วนแบบนี้เป็นหกชิ้น
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุค่ะผู้ต้องหาทั้งคู่บอกว่า เป็นมีดสองเล่ม
เล่มแรกคือมีดสปาต้ายาวสองฟุตนะคะอันนี้เขาบอกว่ามีดสปาต้าอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
เป็นมีดที่ใช้ในการหั่นศพครับมีดอีกเล่มหนึ่งคือมีดปลายแหลมเป็นมีดทำครัวยาวประมาณสิบนิ้ว
มีดปลายแหลมที่เป็นมีดทำครัวเนี่ยคือแทงนายสุบินจนเสียชีวิตอาวุธมีสองชิ้นนี้
ส่วนในรถค่ะตอนที่นั่งกันไปสองคนขับรถเอาชิ้นส่วนศพไปทิ้งเนี่ยนะคะ
ตัวในเมฆที่เป็นหลานชายเป็นคนขับ ตัวนางสาววาสนานั่งข้างคนขับแต่รถคันนี้คือรถของนายสุบินผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะก็แยกทิ้งจุดแรกที่ไปทิ้งนะคะคือทิ้งชิ้นส่วนแขนขาที่ใส่ถุงดำเอาไว้ค่ะ
ริมถนนสามสี่เจ็ดตำบลบางประแดงอำเภอพระปะอินอำเภอบางปะอินขออภัย
แล้วก็เอาน้ำมันดีเซลราดนะคะ จุดไฟเผา ครับ
จุดตรงนี้มีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าเขาเห็นควันไฟเห็นไฟไหม้เนี่ยช่วงประมาณสี่ทุ่ม ใช่ครับ
ส่วนจุดที่สองค่ะที่นำชิ้นส่วนศพไปทิ้งเนี่ยนะคะเป็นส่วนศีรษะนะคะ
ทิ้งที่ถนนสามห้าหกตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินแล้วก็ทำเหมือนเดิม
ใช้น้ำมันดีเซลราดแล้วก็จุดไฟเผาเพื่ออำพลางศพ
ส่วนจุดที่สามนำชิ้นส่วนท่อนลำตัวที่ห่อด้วยไวนิลเอาเชือกไนลอนสีขาวมัดเอาไว้
ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะก็คือในพื้นที่อำเภอวังน้อย
จังหวัดพระนครศรีธุยาแล้วก็ทำเหมือนเดิม
ทั้งสามจุดทำเหมือนกันก็คือเอาน้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผาเพื่ออำพรางค่ะ
ตำรวจไล่หลักฐานได้เยอะนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปที่บ้านหลังเกิดเหตุก่อนนะฮะ
ซอยกาหลงห้าตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
หลังนี้ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อคืนนี้ไปควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้
วันนี้ตำรวจไปอีกครั้งหนึ่งนะครับนำหมายค้นของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ตำรวจแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับไปตรวจค้นบ้านหลังเกิดเหตุเพิ่มเติม
นี่ฮะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะเนื้อที่ก็ประมาณห้าสิบตารางวานะครับ
ในซอยกาหลงห้าตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
คือที่มาตรวจเนี่ยโอ้โหใช้เวลาสามชั่วโมงกว่านะฮะสามชั่วโมง
กว่านะครับทุกผู้ชมครับ การตรวจสอบในบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอจุดที่เจอคราบเลือดอยู่เจ็ดจุดนะฮะ
นี่ฮะ นี่ขนาดเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนยี่สิบแปด คืนยี่สิบแปดกุมภาพันธ์คือคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อืม ค่ะ
เมื่อคืนนี้คือคืนวันอังคารนะฮะที่ไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาวันนี้ไปตรวจค้นยังมีคราบเลือดอยู่นะครับกระจายแบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับเจ็ดจุดนะฮะ
จุดแรกคือห้องโถงชั้นล่าง จุดที่ผู้ต้องหาบอกว่ามีการทะเลาะกัน
ใช่ค่ะแล้วก็แทงตรงนั้นเลยห้องโถงชั้นล่างของบ้าน
มีคราบเลือดอยู่นะครับจุดที่สองเป็นจุดห้องน้ำ โอ้โหที่ชำแหละศพค่ะ
นี่ฮะจุดที่สามกำแพงห้องน้ำอันนี้มีคราบเลือดกระเด็นไปถึงเลยอะนะฮะ
จุดที่สี่กำแพงบ้านนะจุดที่ห้าก็เป็นโต๊ะในบ้านนะครับ
แล้วก็จุดที่หกกับจุดที่เจ็ด เป็นจุดที่เป็นเก้าอี้นะฮะ
แถวโต๊ะที่มีคราบเลือดกระเด็นอยู่นะครับที่เปลือเปื้อนอยู่นะครับ
นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะแถว
แถวรั้วข้างบ้านนะฮะเจ้าหน้าที่ไปเจอเชือกเส้นนี้ฮะ
นี่ครับ คาดว่าคนร้ายสองคนนี้ใช้เชือกเส้นนี้
มัดห่อศพผู้ตาย เอาไปทิ้งไว้ที่รั้วข้างบ้านนะครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยไปเจอถุงพลาสติกด้วยนะฮะ
ลักษณะเหมือนกับถุงที่ไปซื้อมาจากร้านอะนะฮะ
อาจจะมัดแล้วก็เอาใส่ถงใส่ถุงมากองมาไว้ตรงนี้ก่อน

ทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบเป็นหลักฐานในคดีต่อนะครับ
นี่ฮะนี่มาเก็บหลักฐานก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งจะคุมตัวนางสาววาสนากับนายเมฆ
นายอนันตชัยที่เป็นหลานชายมาที่บ้านหลังนี้
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โอ้โหชาวบ้านแถวนี้มา คืออยู่แถวหน้าบ้านเนี่ยเต็มเลยนะฮะ
นี่ฮะ โอ้โหนี่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย

ชาวบ้านก็ตกใจค่ะไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์โหดเยี่ยมในพื้นที่แบบนี้ไงฮะ

ฆ่าเขาตายยังหันศพเขาอีก โอ้เขารักมันนะคะปลูกบ้านให้มันอยู่
มันยังฆ่าเขาได้อะจำไว้ มีเมียน้อยอะจำไว้นะอีเมียน้อย
ช่วยเมียน้อยตีอะ ช่วยเมียน้อยตีเมียหลวงอะบ้านให้อยู่ด้วยอะไรให้อยู่ด้วย หาเลี้ยงด้วย หาเลี้ยงด้วย อันนี้เป็นสินมาให้เลี้ยงชีวิตยัง
โหนี่ฮะก็อย่างที่ท่านได้ยินกันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
ที่ชาวบ้านเขาได้พูดกันออกมาตอนที่ผู้ต้องหาถูกคุมตัวมาทำแผนนะครับ
คือการทำแผนในวันนี้นะครับโอ้โหมันมันหลายที่เกิดเหตุอะ
ตั้งแต่บ้านที่เขาอยู่อาศัยด้วยกันแล้วก็มีการฆ่ากันหั่นศพกัน
จุดที่พาไปท้งไปทิ้งไปอำพางไปเผาอะไรพวกนี้อีกนะครับ
เอาจุดแรกก่อนนะครับเป็นจุดที่ผู้ต้องหาบอกว่า
กับหลานชายเนี่ยนางสาววาสนากับนายเมฆเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็เดินไปที่ห้องโถงในบ้าน
เป็นจุดที่ผู้ตายเขานั่งดื่มเหล้าอยู่ แล้วก็พยายามไปบอกว่าให้กลับบ้าน
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันที่ห้องชั้นล่างของบ้าน
จากนั้น ผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่าในเมฆเนี่ยก็เหมือนกับก็บันดาลโทษะนะฮะ
หรือว่าจะทนไม่ไหวอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ใช้มีดเนี่ยแทงใส่นายสุบินไปจนเขาเสียชีวิตแทงใส่ที่จุดที่เป็นหน้าอกนะฮะ
อีกจุดหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่พาไปทำแผนต่อนะครับ
เป็นจุดที่ร้านสะดวกซื้อแถวปากซอยบ้าน
นางสาววาสนาบอกว่าขี่จักรยานยนต์มาซื้อถุงดำที่นี่
แล้วก็ขี่กลับไปที่บ้านนะหลังจากที่นั่ง
คุยกันอยู่ชั่วโมงกว่ากับหลานชาย ว่าจะเอายังไงกันดีเนี่ยนะฮะ
เขาก็ตัดสินใจไปซื้อถุงดำมาแล้วก็มาหั่นแยกชิ้นส่วนศพของสามีใส่ถุงดำ
แล้วก็เอาไปขึ้นหลังรถกระบะ ของนายสุบินผู้ตายนั่นแหละ ค่ะ
นะฮะ ก่อนจะขับออกจากบ้านไปตอนตีสอง ของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคืนยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ถ้านับเป็นวันก็เข้าสู่เช้าวันจันทร์นั่นแหละนะฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นจุดที่สามนะฮะ
ก็จะสักประมาณสองนาฬิกาสิบห้านาทีแล้วนะสิบห้านาทีหลังจากขับรถออกจากบ้านเนี่ย
ผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่ามาที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวถนนราชพฤกษ์
โดยมาจอดที่ปั๊มน้ำมันนะครับในเมฆขับมานางสาววาสนาเป็นคนนั่ง
แล้วนางสาววาสนาก็ลงจากรถเพื่อไปซื้อน้ำมันใส่กะลอนนะฮะ
ซื้อน้ำมันหนึ่งร้อยหกสิบบาทเพื่อเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิง
ในการเผาอำพลางชิ้นส่วนศพของสามีที่หั่นแยกใส่ถุงดำมา

ต่อเนื่องกันที่จุดที่สี่เลยนะคะที่พาไปทำแผนค่ะ
นั่งรถตู้ตำรวจค่ะไปที่ริมถนนสามสี่เจ็ด

จุดนี้คือจุดที่ผู้ต้องหานำชิ้นส่วนแขนขาของผู้เสียชีวิตไปทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไปเผาอำพรางช่วงเวลาประมาณตีสี่นะคะ
หลังจากนั้นก็ต้องรีบพาผู้ต้องหาทั้งคู่เนี่ยขึ้นรถตู้ต่อ
ไปที่ริมถนนสายสามห้าหกอันนี้เป็นจุดที่ห้าแล้ว
จุดนี้คือจุดที่ผู้ต้องหาบอกว่านำศีรษะของนายสุบินไปทิ้ง
จุดนี้สำคัญเพราะว่าเมื่อวานนี้ยังไม่เจอศีรษะของนายสุบินผู้เสียชีวิต
จุดนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าไหนชี้หน่อย
ชี้ซิว่าที่บอกว่าทิ้งศีรษะของนายสุบินเนี่ยตรงไหนเอาให้ชัด

วันนี้เลยเจอวันนี้เลยเจอศีรษะเดี๋ยวเรื่องของศีรษะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อ
นี่นะคะหลังจากนั้นก็ขึ้นรถตู้ต่อค่ะไปจุดที่หก
จุดที่หกคือจุดที่ทิ้งลำตัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอวังน้อยเหตุการณ์ก็คือตอนประมาณตีห้า
คนไปรอดูการทำแผนกันเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจก็เลยใช้เวลาในการทำแผนไม่นานนะคะ
ตัวนางสาววาสนา ภรรยาของผู้เสียชีวิต
บอกว่าสาเหตุที่ทำลงไป
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาถูกนายสุบินทำร้ายร่างกายมาตลอด ยี่สิบ ปีอะค่ะ

บอกยี่สิบปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายมาตลอด
นางสาววาสนาอ้างแบบนี้นะคะบอกวันเกิดเหตุ
ก็พยายามบอกให้นายสุบินสามีออกจากบ้าน
แต่นายสุบินไม่ยอมออกจากบ้าน
ถูกนายสุบินทำร้ายร่างกาย
เลยตัดสินใจใช้มีดแทงนายสุบิน
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดเรื่องแบบนี้
แต่เธอเหลืออดจริง
พยายามจะย้ำว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยตลอดเวลา ยี่สิบ ปี
ที่อยู่กับนายสุบินมาโดนทำร้ายร่างกายมาตลอด
เธอก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหเธอเคยโดนนายสุบินเนี่ยนะ
เอากาน้ำครับฟาดหัวจนหัวแตกอะค่ะ ส่วนคำถามที่ว่า

สำรวจเส้นทางในการทิ้งศพมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจุดที่ไปพบชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยนะ
มันเป็นจุดที่ต้องคนที่รู้เส้นทาง
ถึงจะรู้ว่าตรงนี้มันเป็นทางเปลี่ยวนะ
ตรงนี้เนี่ยมันมืดนะเป็นมุมอับนะ
ตอบว่ายังไงเรื่องของการเตรียมการและสำรวจเส้นทางเดี๋ยวลองฟังนะคะ
ตลอดยี่สิบปี ทำไมอะครับเขาทำอะไรพี่ครับ เขาเป็นคนที่โมโหร้าย โมโหร้ายมาก และเขาก็เคยตัวที่จะต้องมาทำร้าย ครับ
หนักสุดเราเจ็บถึงขนาดไหนครับพี่
รุนแรงถึงระดับไหนครับพี่ รุนแรงค่ะ
รุนแรงตลอดแล้วเราก็สู้เขาไม่ได้ ส่วนมากเป็นเรื่อง

หนักสุดเนี่ยเราเจ็บถึงขนาดไหนครับพี่ หนัก

หัวแตกแล้วไปเย็บโรงพยาบาล
นนทเวศสิบกว่าเข็ม ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตลอดนั่นแหละค่ะ วันนั้นคือเหลืออดแล้วใช่ไหมพี่ ฟางเส้นสุดท้าย ฟางเส้นสุดท้ายที่พี่ตัดสินใจนี่คือยังไงคะ สุดๆแล้วค่ะ ใช่ค่ะมันสุดแล้ว

แค่อยากมาบ่อยเขาออกจากบ้านเท่านั้น
จริงไหมครับว่าเรามีการมาสำรวจพื้นที่ก่อน

แล้วถ้าหากว่าคนไม่เคยมาในพื้นที่ตรงบริเวณนี้

หนูไม่รู้จัก หนูเข้ามาได้ไงครับ
หลานเป็นคนขับมา
นี่ค่ะตัวผู้ต้องหาอ้างไว้แบบนี้นะคะ
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะในเมฆค่ะหลานชายนะคะที่เป็นผู้ต้องหาอีกคนนึง

ไม่ได้ตั้งใจจะลงมือฆ่านายสุบิน
แค่ต้องการจะเอามีดออกมาขู่ให้นายสุบินหยุด
แต่นายสุบินเนี่ยมาทำร้ายร่างกายเขา
ก็เลยตัดสินใจเอามีดแทงจนนายสุบินเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยหั่นศพบอกว่า

หั่นศพแล้วก็เอาศพไปทิ้ง ผมขอถามหน่อยทำไมฆ่าแล้วเราถึงกับต้องหั่นศพด้วยครับผม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับผม นี่ครับทำไมทำไมเราถึงไม่ ทำไมตำรวจไม่แจ้งอะไรตั้งแต่แรกอะครับ เราเราไม่ต้องทำถึงขนาด ผมก็กลัวเหมือนกันครับ
แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงต้องเป็นคนเอามีดสปาต้าไปแทงเขาครับผม
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไปแทงนะครับผมแค่เอาไปขู่เฉย
ไปแทงได้ไงครับแล้ว
เขาผมก็นึกว่าเขาจะกลัวแต่เขาไม่กลัวครับ
เขาบุกเขาบุกเข้ามาจะมาทำร้ายผมก่อนนะ
ผมก็ตอนแรกผมก็บอกให้แกถอยไปแกไม่ถอย

ต่อยผมต่อยผมผมก็ปัดปัด
ผมโมโหผมก็เลยแทงสวนกลับไปทีนึง
ปรึกษากับทางคุณวาสนาว่าจะฆ่าแล้วจะต้องหั่นศพ ก็ไม่ไม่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

นี่ค่ะตัวในเมฆหลานชายของนางสาววาสนาก็บอกว่า
ก็ไม่รู้จะทำอะไรคิดอะไรไม่ถูกเลยหั่นศพนะคะ ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่พอรู้ว่ามีการนำตัวผู้ต้องหามาทำแผน

เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงเวลาที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าเป็นศพใครไม่รู้ว่าใครก่อเหตุ
คือคนในพื้นที่เขาก็กังวลใจเขาก็กลัว
แต่พอทีนี้มารู้ว่ามันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
เป็นคดีฆาตกรรมในครอบครัวเขาก็ยิ่งตกใจ
คือเขามองว่าโอ้โหการฆ่าหันศพแยกส่วนไปทิ้งตั้งสามจุดแบบนี้
มันนึกว่าเป็นโอ้โหคดียาเสพติดเป็นอะไรแบบนี้
แต่มันกลายเป็นเรื่องในครอบครัวไงฮะทุกคนก็ตกใจ
แล้วเขาก็มองว่าเออก็น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
เพราะว่าสภาพศพของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้คุ้นนะคะ
ก็เป็นคนนอกพื้นที่จริงแล้วก็นำศพไปทิ้งตรงนั้น
ทีนี้ค่ะตัวชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอีกมุมนึงนะ
เขาก็มองว่ามันก็ไม่รู้แหละ
ว่าผู้ต้องหาเขาโดนสามีทำร้ายร่างกายอย่างที่เขากล่าวอ้างหรือเปล่า
ถ้าเขาโดนแบบนั้นจริงมันก็จะน่าเห็นใจ
แต่ไม่น่าจะเกิดจากความตั้งใจน่าจะเป็นความเก็บกฎ
ก็เลยก่อเหตุสลดนี้ค่ะ
ไม่ค่อยดีครับกลัวจับไม่ได้อยากให้จับได้ไวอะแต่เจ้าที่เก่งนะครับ แค่สามวันจับคนร้ายได้เนี่ย เก่งมากครับที่แรกไม่คิดไม่คิดว่าเป็นภรรยาเนาะผมนึกว่าเป็น พวกค้ายาพวกอะไร
แบบนั้นนะไม่คิดว่าเป็นภรรยา แต่ก็ตกใจนะเห็นเป็นภรรยาโอ้โหแกใจเด็ดนะครับ ใจเด็ดมาก

ผมไม่หวั่นหรอกเพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด
หลังจากทำแผนเรียบร้อยนะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งคู่
เตรียมที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิตค่ะ ครับ
ตอนนี้ถูกแจ้งสองข้อหานะฮะใช่ค่ะท่านผู้ชมครับตำรวจสืบยังไง
สืบจากอะไรแบบไหนการอำพลางศพลักษณะ
การหั่นแยกชิ้นส่วนแล้วไปเผาอำพลางแบบนี้นะครับ
คือจุดเริ่มต้นของการเจอศพ

มีชาวบ้านในสองจุดของพระนครศรีธุยาเนี่ยนะฮะไปเจอลักษณะการเผาไหม้
แบบไฟยังไม่มอดนะฮะพอไปดูใกล้ใกล้เนี่ย
เอ้านี่มันชิ้นส่วนศพของมนุษย์นี่ตอนนั้นยังไม่เจอศีรษะนะครับ
สุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ ไปเจอชิ้นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นแขน
คนเราต้องมีลายนิ้วมือใช่ไหมฮะเวลาเราไปทำทะเบียนประวัติ
ทำบัตรประจำตัวประชาชนเราต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ
ชิ้นส่วนที่เผาไหม้ไม่หมดนี่แหละ
แล้วแขนเนี่ยในส่วนของนิ้วมือเนี่ยของชิ้นส่วนศพเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ในจุดที่พื้นที่บังปะอินพระนครศรีธุยา
ตำรวจเอาลายนิ้วมือจากชิ้นส่วนศพนี้ไปตรวจสอบ
นี่นะฮะตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่งนะครับ
เริ่มจากการเอาลายนิ้วมือชิ้นส่วนศพที่ถูกทิ้งเอาไว้
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเอาไปเทียบเคียงกับประวัติ
ทะเบียนราชต่างจนรู้ว่าลายนิ้วมือนี้
ของชิ้นส่วนศพนี้ ชื่อเขาคือนายสุบินนามสกุลเกตฮิรัน
นี่นะฮะมีอาชีพเป็นผู้รับเหมา
ทีนี้ก็ขยายผลต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
พอรู้ชื่อรู้นามสกุลแล้วนะฮะไปสืบค้นต่อ
จากประวัติจากกองทะเบียนต่างนะฮะจนรู้ว่า
เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเป็นคนภูมิลำเนาไหนทำอาชีพอะไร
แล้วมีคนใกล้ชิดเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
จนรู้มาว่านายสุบินเนี่ยนะฮะ มีภรรยาชื่อนางสาววาสนา
แล้วมีบ้านอยู่ที่ตะบนท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ตำรวจก็ไล่ต่อ ก็ต้องหาพิกัดบ้าน ค่ะ
พอรู้พิกัดบ้านตำรวจก็ไปเลยฮะ
ไปถึงก็คือค่ำเมื่อวานนี้สองมีนาคม
ผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ไปถึงตอนค่ำๆบ้านหลังนี้ฮะท่านผู้ชม
คือไปถึงแล้วไม่เจอใครในบ้านนะครับติดต่อใครไม่ได้
ตำรวจก็อ้าวต้องปรับแผนแล้วต้องปรับแผนแล้วนะครับก็เลยขยายผลสืบสวนหน่อยเพิ่มเติมนะครับ
ไปได้กล้องวงจรปิดนะฮะไปเจอ รถคันหนึ่งนะฮะ
เป็นรถกระบะสีขาวตอนเดียว
มีคอกสแตนเลสนะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นรถของนายสุบิน
และจอดอยู่ที่บ้านหลังนี้
เจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ตรวจสอบอะไรต่างนานาเนี่ย
ไปเจอกล้องวงจรปิดด้วยนะ ที่หลังรถมีการขับไปตามเส้นทางที่เจอศพ
มีลักษณะอะไรต้องสงสัยอยู่ที่ท้ายรถเนี่ยนะครับ
นี่ฮะเห็นไหม ตำรวจว่ามันคืออะไรใช่ไหมฮะ จน
กระทั่งตำรวจเนี่ยรอจนเจอนะฮะรอจนเจอนางสาววาสนากับนายอนันตชัยนะครับ
แล้วก็คุมตัวได้นะครับเพราะว่าไปเจอรถเนี่ยจอดอยู่ที่บ้านนะฮะ
แล้วก็เจอตัวทั้งสองคนนี้นะครับนี่คือชิ้นส่วนศพนะฮะ
ที่เขาไล่กล้องวงจรปิดย้อนหลังไปเนี่ยแล้วพบว่าเอานี่รถของนายสุบินเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วมันก็ผิดสังเกตด้วยช่วงเวลาในการขับรถออกมาเส้นทางในการขับรถไป
แล้วก็สิ่งที่อยู่ท้ายรถกระบะค่ะ อืม นี่เห็นเวลาในกล้องวงจรปิดไหม
วันจันทร์เนี่ยฮะ ตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ย
พอเขาออกจากบ้านตีสองคืนวันอาทิตย์ใช่ไหมมันก็เข้าสู่วันจันทร์นี่นะฮะ
แต่ทีเนี้ยถ้า นายซูบินคือศพที่เขาตรวจลายนิ้วมือเจอใช่ไหม เอ้าแล้วใครอะ
ใครคือคนขับรถคันนี้นะครับรถคันนี้ไปจอดอยู่ที่บ้านที่นนทบุรีของนางสาววาสนา
เอาไว้ได้ แล้วก็พามาสอบปากคำที่กองสืบ
หลังจากไปที่บ้านตอนค่ำทีแรกไม่เจอสุดท้ายเจอนะครับ
สอบเค้นไปเค้นมาทั้งคู่ก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่านายสุบิน
แล้วก็แยกชิ้นส่วนศพแล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปเผาอำพลางคดี
กล้องวงจรปิดที่ไล่สืบสวนไปเนี่ยฮะตามเส้นทางต่างเนี่ย
จุดที่เจอชิ้นส่วนศพถนนสายสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหันนะฮะ
รถกระบะอิซูซูสีขาวคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับขับออกจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในซอยกาทองแปดนนทบุรี นะแล้วก็ไปซื้อน้ำมัน นะซื้อถุงดำด้วย
นี่ฮะรถมาแบบนี้เลยนะครับ ขับมุ่งหน้าไปไปทางอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มาจากนนทบุรีนะครับ
กล้องตัวนี้เห็นชัดเจนนะฮะรถกระบะสีขาวคันนี้
ผู้ต้องหาเนี่ยขับมากันสองคน นะโดย คนขับเนี่ยคาดว่าคือในเมฆ
ส่วนคนนั่งมาด้วยคือนางสาววาสนานั่งเบาะหน้าข้างคนขับ
ภาพนี้บันทึกไว้ได้หมดนะครับรถคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
จะมีคอกสแตนเลสอยู่ด้านหลังนะครับกระบะท้ายเนี่ย
ตอนที่กล้องวงจรปิดตาม ผ่านตามจุดต่างรถคันนี้เนี่ย
จะเจอถุงดำใส่ชิ้นส่วนศพเนี่ยอยู่ท้ายกระบะด้วย
นี่ฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีกล้องอยู่สองจุดนะฮะ
ที่ได้เห็นชัดเจนนะครับตีสี่ห้าสิบสองนาที
แล้วก็ช่วงเวลาตีสี่ห้าสิบสองนาทีตรงนี้เนี่ย
จะเห็นผ่านสามแยกไปด้วยนะครับ ไปถึงกล้องอีกจุดหนึ่งคือ
ตีห้าสี่นาทีเนี่ย ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ
รถก็ขับแบบเร็วเลยล่ะทีนี้เหมือนจะรีบอะ
รีบไปจุดไหนสักจุดหนึ่งอะนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
ตำรวจสามารถเอาไปประกอบสำนวนคดีนะฮะ
แล้วก็ประกอบเรื่องราวต่างจนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้นะครับ
รถนี่คือรถของนายซูบินนะฮะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเท่ากับว่าบ้านหลังที่เกิดเหตุที่เขาถูกฆ่าตายเนี่ย
คือบ้านที่เขาอยู่กับภรรยา นางสาววาสนา
รถที่ขนชิ้นส่วนศพของเขาไปนี่คือรถของเขาเองค่ะนะฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับคือพอเอาศพไปทิ้งตามจุดต่างแล้วเนี่ย
ผู้ต้องหากลับมามาถอดแผ่นป้ายทะเบียนออกนะครับ

แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
มันก็ตรวจสอบไม่น่าจะยาก เนี่ยรถของกลางที่ยึดมาเนี่ยไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนแล้ว
ใช่ค่ะนะฮะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเจอชิ้นส่วนศีรษะของนายสุบินแล้วนะคะ
ศพของนายสุบินเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปเจอชิ้นส่วนลำตัวก่อนที่อำเภอวังน้อย
ไปเจอแขนขาที่อำเภอบางปะอินและตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เจอศีรษะของนายสุบิน
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาไปชี้จุดนี่นะคะเห็นไหมคะมีร่องรอย
มีการเผาไหม้อยู่ที่บริเวณพงหญ้า มีเงินตกอยู่
ชิ้นส่วนศีรษะเนี่ยนะคะอยู่ที่บริเวณริมถนนสายสามห้าหก
แยกออกมาสายเอเชียนะคะเลยสี่แยกไฟแดงบ้านกรด
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน
เน่าเปื่อยแล้วนะคะครับมีร่องรอยไฟไหม้
มีร่องรอยการถูกสัตว์กัดแทะ และส่งกลิ่นแล้วอะค่ะ
ห่างไปนิดนึงค่ะประมาณแปดเมตรก็จะมีร่องรอยการเผาไหม้พงหญ้าอยู่ริมถนนนะคะ
มีถุงดำหนึ่งใบค่ะมีแบงค์ร้อยตกอยู่ใบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวให้กู้ภัยเล่าให้ฟังนะคะว่าลักษณะสภาพของศีรษะชิ้นส่วนสุดท้ายของนายสุบินที่เจอตรงจุดนี้เป็นยังไงค่ะ
น่าจะโดนสัตว์คาบ
ก็มีเละนะฮะก็นอนตะแค
หัวมันตะแคง มันอยู่ในตรงตรงตรงร่องน้ำหรือว่ายังไง
ลงน้ำว่าจะโดนสัตว์ลากไป
เพราะจุดที่เจอตรงด้านนู้นเนี่ย จะมีถุง

มันจะอยู่ในน้ำ มันจะเละฮะ

ท่านผู้ชมครับจุดที่พบศีรษะของนายซูบินเนี่ย
อยู่ริมถนนสายสามห้าหกนะครับใกล้ใกล้กับสี่แยกบ้านกรด

ผ่านไปผ่านมาได้ตลอดทั้งวัน

เราได้คุยกับพ่อค้าขายไก่
ย่างนะมีร้านอยู่เยื้องกับจุดที่เจอศีรษะฮะ นี่ฮะถนนเส้นนี้นะครับ ก็อยู่ห่างสักประมาณแค่ ค่ะ
เมตรนะครับเขาบอกว่าประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยนะฮะมีลุงเก็บขวดคนนึงมาบอกว่าโอ้โหมันได้กลิ่น
แบบ สาบนะ เหมือนเหม็นกลิ่นน้ำปลาแต่มันสาบมันแรงนะครับ หลังจากนั้นก็มีตำรวจมาถามนะว่าเออลุง ได้กลิ่น
ตรงไหนอะไรยังไงนะครับที่กลิ่นแปลกเนี่ยลุงก็บอกตำรวจว่าได้กลิ่นแปลกมาสัก หนึ่งถึงสอง วันแล้วล่ะ
แล้วก็ชี้ให้ตำรวจดูว่าอยู่ตรงจุดนู้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไปหาแล้วก็เจอศีรษะจริงๆนะฮะ อืม
แกก็มาเก็บขวดตรงเนี้ยแกก็ ตำรวจก็ถามว่าได้กลิ่น ลุงได้กลิ่นอะไรไหมแกบอกว่าได้กลิ่น
กลิ่นเหม็นเหมือน สาบแกก็ว่าอย่างเงี้ย พอทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ตำรวจเขาก็ไปลง ไล่กวาด หาครับแล้วก็เจอ
แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านคนแล้วฮะแต่ว่ามีร้านขายของเยอะร้านขายของริมทางนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับแม่ค้าขายอาหารป่านะฮะที่อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ คือพี่สมศรีนะฮะ
พื้นที่แถวนี้นี่แหละนะฮะก็รู้ว่าตำรวจกำลังหาชิ้นส่วนที่เป็นศีรษะอยู่ยังหาไม่เจอ
หลังจากนั้นมีลุงเก็บขวด เขาเดินมาคุยกับร้านขายไก่ย่าง บอกได้กลิ่นเหม็นนะ
เหม็นแบบเหม็นสาบแรงแรงออกมาจากพงหญ้าข้างทาง
เนี่ยคือป้าบอกว่าป้ายังพูดเล่นอยู่กับ
ลุงซาเล้งเก็บขวดเลยว่าเออได้กลิ่นก็ไปแจ้งตำรวจเลย
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยมาถามนะฮะ
ก็บอกตำรวจไปแล้วก็เจอศีรษะคนจริงนะครับ
แม่ค้าขายอาหารป่าบอกว่าบริเวณแถวนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าช่วงหลังห้าทุ่มไปแล้วนะครับ
ไฟในฝั่งของร้านที่เขาขายอาหารอยู่เนี่ยจะปิด
ก็จะเหลือแต่ไฟส่องสว่างของทางหลวง
ซึ่งมันก็มีเพียงแค่เลนเดียวคือเลนส์ฝั่งตรงข้าม
จุดที่คนร้ายเอาศีรษะมาโยนทิ้งนะฮะ
แถวนั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นจุดที่มีไฟส่องสว่าง
ซึ่งสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่เห็นก็ไม่เจออะไรผิดปกตินะ คุณป้าสองสามวันที่ผ่านมานี่มันมีอะไรที่มันผิดปกติแปลกหูแปลกตาไหมครับเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่นี้ตลอด เพราะว่า ไม่เคยนะ มันก็ปกติดี อ่ามันก็ปก
แล้วตอนกลางคืนตรงนี้มันมืดมากไหมครับ ไม่มืดนะเพราะไฟนี่สว่าง ไฟ
เปิดอยู่ เพราะไฟเนี่ยจะปิดประมาณห้าทุ่ม อ๋อแต่ไฟปิดประมาณห้าทุ่มใช่เพราะร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเขาอยู่ดึกมาก

มีกลิ่นมีอะไรโชยมาบ้างไหมครับ ไม่มี

แต่ตอนผู้ต้องหาเอาศีรษะของนายสุบินมาทิ้งนี่ก็ช่วงเช้ามืดอะนะ ใช่ค่ะ

ทุกผู้ชมครับที่พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอกว่าคนที่ได้กลิ่นผิดปกติคนแรกเนี่ยเป็นลุงซาเล้งนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามหาจนเจอนะครับก็ถามชาวบ้านแถวนั้นไปเรื่อยอะนะฮะ
ชื่อจริงคือนายนรงเปลี่ยนชื่นอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับนี่ฮะคุณตาส้มเนี่ยฮะตาส้มแกเป็นคนเก็บขวดที่ได้กลิ่นเหม็นเน่ามาก่อนเลยนะครับ
ในจุดที่เจอศีรษะนะครับ ตาส้มบอกว่าจะไปเก็บขวดข้างทางตรงจุดที่เจอศีรษะเนี่ยเป็นประจำ
เช้าวันนี้ก็ไปเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหกลิ่นนี่แบบแปลกมาก คือมันตาส้มบอกมันอธิบายไม่ถูกมันสาบเหมือนน้ำปลาเหมือนปลาเค็มเน่าๆอะฮะ
แล้วพอสักพักพออยู่ไปเนี่ยกลิ่นมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันแรงขึ้นแรงขึ้นคล้ายกับกลิ่นศพ
มันกลิ่นอะไรไม่รู้ทีนี้ก็เลยไปบอกร้านค้าแต่ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้นะผมก็พูดเขาอย่างนี้ ทีนี้เขาบอกว่าไปบอกเขาสิไปบอกเขาไม่เอาผมไม่ค่อยกล้าไปบอกเขาหรอกเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาแล้วผมจะซวยเอาด้วย
ออกมาเลยผมไม่สนใจว่า กินอยู่ตรงนั้นไปเลย

คุณผู้ชมคะมาสรุปนะคะ
ไทม์ไลน์ในการพบชิ้นส่วนศพของนายสุบินนะคะ

ช่วงเวลาไหนอย่างไรและจุดไหนกันบ้าง
มีนาคมค่ะแปดโมงเช้านะคะพบศพถูกฆ่าเผาอำพราง
บริเวณที่ดินโครงการบ้านจัดสรรร้าง
ในพื้นที่หมู่สี่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีธุยา
ตรงนี้เนี่ยนะคะมีเฉพาะลำตัวส่วนท่อนแขนท่อนขาศีรษะเนี่ยถูกตัดทิ้งไป
กลางหน้าอกมีบาดแผลถูกแทงหัวนมด้านขวาถูกตัดทิ้งนะคะ
สภาพศพถูกเพลิงไหม้ไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
วันเดียวกันค่ะหนึ่งมีนาคมเหมือนกันสิบเอ็ดโมง
ไปเจอท่อนแขนและขาของมนุษย์รวมแล้วหกชิ้น
อยู่ในถุงดำนะคะนำไปเผาอำพรางเอาไว้
ที่ริมถนนสายสามสี่เจ็ดบางปะอินมุ่งหน้าบางปะหัน
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินห่างจากจุดแรกประมาณสี่สิบแปดกิโลค่ะ
และช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะเพิ่งจะมาพบศีรษะของนายสุบินนะคะ
ศีรษะเนี่ยอยู่ในถุงดำค่ะไปโยนทิ้งไว้ริมถนนสายสามห้า
ตัดจากถนนสายสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางปะหัน
ในพื้นที่อำเภอบางปะอินมีร่องรอยถูกเผาในลักษณะเดียวกันนะคะ
นี่คือทั้งสามจุดค่ะ ก็ครบถ้วนสำหรับชิ้นส่วนศพของนายสุบินนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนายสุบินผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เคยมีภรรยามาหนึ่งคนนะคะเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีอืม
แต่เลิกรากันไปหลายปีแล้ว แล้วมาอยู่กินกับนางสาววาสนาผู้ต้องหาค่ะ
อยู่กินกันมายี่สิบปีได้นะคะมีลูกด้วยกันสองคน
ชายคนโตอายุสิบสามลูกสาวอายุสิบสอง และเนี่ยค่ะสุดท้ายนางสาววาสนาภรรยามาเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าหันศพสามีตัวเอง อืม
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าความแค้นต่างร่วมยี่สิบปีที่เธอบอกเนี่ย
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ เพราะว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจง ใช่ค่ะ
มาพูดอะไรได้ในช่วงเวลานี้แล้วนะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย นะคะ
ข้อมูลต่างเนี่ยเราต้องขยายผลเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าฟังจากผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
นายซูบินเนี่ยคือวันเกิดเหตุ ลูกมีลูกสองคนที่บ้าน
หรือว่าลูกเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นางสาววาสนาบอกลูกโทรมาบอก
ใช่ลูกโทรไปบอกว่าพ่อดื่มเหล้ากับเพื่อนตั้งแต่เช้ายันดึกไม่ยอมกลับสักที
นี่ฮะ คือที่บ้านเนี่ยลูกจะอยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าถ้าดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน แล้วนางสาววาสนาบอกก็รีบกลับมาที่บ้าน ค่ะ
มาถึงก็มาเจอสามีก็เลยบอกให้กลับไปซะเนี่ย
แล้วก็เลยเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันหลานชายที่ชื่อนายอนันตชัยก็เลยเอามีดแทงเขาตายเนี่ย
นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย จะต้องมีเพื่อนอยู่ไหม
เพื่อนของนายซูบินที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันหายไปไหน ค่ะ
หรือตอนกลับมาเขาหายไปแล้วเขากลับไปแล้ว ตัวนางสาววาสนาบอกว่า
พอกลับมาบ้านเนี่ยตัวนายสุบินสามียังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วก็ไล่ให้เพื่อนออกจากบ้านไปเพื่อนออกจากบ้านไปค่ะ
พอเพื่อนออกจากบ้านไปแล้วเหลือแต่นายซูบินนี่แหละก็เลยทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันในบ้านเนี่ยนางสาววาสนาผู้ต้องหาบอกว่า
ก็มีแค่ตัวนางสาววาสนากับในเมฆหลานชาย
พอนางสาววาสนาทะเลาะกับนายสุบินสามีเนี่ยในเมฆทนไม่ไหวเลยมาแทง
เขาบอกแบบนี้นะตามคำให้การกับเจ้าหน้าที่นะ

คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกเขาไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่าบ้านหลังนี้จะถึงขั้นฆ่าหันศพกันได้

และในบ้านที่พิสูจน์หลักฐานไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย
มันก็เกิดเหตุอย่างนี้จริงเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้นี่แหละ
แต่คำถามคือลูกของทั้งคู่อะค่ะ
ลูกสองคนลูกชายกับลูกสาว
อยู่ไหนนะช่วงเวลาก่อเหตุช่วงเวลาเกิดเหตุแล้วยังไงคือตอนนี้ก็ต้องเป็นห่วงลูกนะ
เพราะว่าพ่อเสียชีวิตแล้วก็แม่ถูกจับอย่างนี้ค่ะ
แล้วนายอนันตชัยที่เป็นหลานชายเนี่ย แม่
คือเขาก็อ้างว่าเขาจะถูกผู้ตายเข้ามาทำร้ายก่อน
ใช่ไหมฮะ แต่ตัวเองเนี่ยถึงขั้นที่แบบจะระงับเหตุ
การแบบถือม่งถือมีดมาแล้วแทงเขาตายขนาดนี้เลยหรือ ค่ะ
เราได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านของบ้านหลังเนี้ยนะฮะ
ของนางสาววาสนาผู้ต้องหากับนายสุบินผู้ตายเนี่ย

มักได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำ แต่ถ้าถาม
ว่าเคยเห็นถึงขั้นแบบโอ้โหตบตีกันเลยไหมนะชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นนะอันนี้ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านนะไม่เคยเห็นแต่ได้ยินเสียงทะเลาะกันเนี่ยมี
มีภรรยาคู่นี้เขาไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ชาวบ้านบอก ครั้งล่าสุดที่เห็นเขาทะเลาะกันก็คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนเช้า
จนเขาต้องตื่นนอน หลังจากนั้นช่วงเย็นไม่เจอเลยไม่เจอทั้งคู่เลย
จนมารู้ข่าวอีกทีก็คือมีเหตุฆ่าหันศพเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ในวันนี้นี่แหละนะครับ
ส่วนตัวชาวบ้านบอกยังไม่อยากจะเชื่อว่าบ้านหลังนี้จะกลายเป็นสถานที่ชำแหละศพนะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่นางสาววาสนากับนายสุบิน
เขายังมีลูกของทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่บ้านด้วย
ก็เหมือน เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้หรือว่าผู้ชายด่า
มีทั้งเสียงผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะใช่ค่ะมีมีไหมแบบ
ไม่ค่ะผู้หญิงไม่ร้องไห้
เป็นลักษณะแบบไหนอะเถียงกันแบบไหนเถียงเถียงกันแล้วก็ด่ากัน
เขาไม่ค่อยได้คุยกับใครค่ะ ใช่ค่ะ เก็บตัวไหมประมาณหนึ่งค่ะเพราะว่าแถ
นี้ไม่ได้มีใครคุยด้วย ค่ะ ผู้ผู้ชายยิ่งไม่มีใครคุยด้วย เขาเสียงดังค่ะแล้ว บางทีก็
เปิดเพลงเสียงดังมันมันเป็นการก่อกวนนะคะ ก็ไม่ไม่ได้มีใครคุยด้วย ค่ะ ไม่มีใครอยากสุงสิงอยู่แล้ว นอกจากเปิดเพลงเสียงดังมีคนเสียงดังแล้ว มีอะไรอีกที่ที่ทำแล้วลักษณะมัน รบกวนชาวบ้าน
ประมาณนี้แหละค่ะจะเสียงดังกับเปิดเพลงค่ะ
ซึ่ง ก็ตักเตือนไปหลายครั้งพอหลังก็ไม่มีใครคุยด้วย
นี่ที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะฮะคือแต่ไม่ว่านายสุบินที่เป็นสามีของนางสาววาสนา
นางสาววาสนาจะบอกว่าจะถูกทำร้ายมากน้อยอะไรแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่า
เขาจะต้องถูกรับโทษคือการถูกฆ่าตาย ใช่ไหมฮะอ่า อืม
คุณก็ต้องไปแจ้งหน่วยงานต่างอะไรก็ว่ากันไปว่าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับ
มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะครับให้ข้อมูลบอกว่านายสุบินผู้ตายเนี่ย
เขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง ทำพวกหลังคานะฮะ
ส่วนนางสาววาสนา อดีตเคยเป็นนักร้องตามร้านอาหารที่ผ่านมานะฮะ
เพื่อนบ้านคนนี้บอกกับเราว่าแม้ว่านายซูบินเขาจะเป็นคนพูดจาเสียงดังก็จริง
แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาทำร้ายภรรยานะค่ะเพราะว่าเขารักภรรยาของเขามาก
ก่อนหน้านี้เคยรู้มาว่านางสาววาสนาเนี่ย
ถึงขั้นเคยไล่นายสุบินออกจากบ้านไม่อยากให้อยู่ที่บ้านด้วย
เพราะว่าเวลานายสุบินเขาเมาเนี่ยเขาจะชอบชอบชวนทะเลาะประมาณอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าตัวชาวบ้านบอกว่า เคยเจอเนี่ยที่เคยเจอเนี่ย
ไม่ใช่ฝ่ายสามีทำร้ายภรรยานะคู่เนี้ยแต่คือภรรยานั่นแหละ
ถือไม้จะตีสามีนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่เคยได้ยินฝ่ายสามีเนี่ย
พูดถึงเมียลักษณะเหมือนกับระแวงว่าจะไปมีคนอื่นหรือเปล่า

ผู้ชายอยากจะกลับเข้ามาอยู่นี่ แต่เมียไม่ให้
สองก็คือเรื่องเงินตอนที่ตัวเองตกงาน
และสามผู้ชายพูดว่าอ๋อมึงจะมีผัวใหม่แล้วใช่ไหม
อะไรประมาณเนี้ยที่ได้ยินแต่ก็ไม่เคยเห็น
แต่ก่อนที่อยู่ไม่เคยเห็นผู้หญิงเขามีใครนะอืม
แต่ว่าไปเรื่องเนี้ยเราไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นข้อมูลจากทาง
ชาวบ้านที่บอกกับเรานะครับกับทางผู้ต้องหาที่บอก
อย่างนางสาววาสนาบอกว่าโอ้โหทนไม่ไหว
อยู่มาร่วมยี่สิบปีเนี่ยสามีนี่ทุบตีตลอด
ทำร้ายตลอดนะฮะจนคับแค้นใจเนี่ย
แต่ชาวบ้านบอกว่าที่เห็นเนี่ยเป็นฝ่ายภรรยาเนี่ย
ทำร้ายสามีซะมากกว่านะ ส่วนมากสามีจะเมามากกว่า ค่ะ
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะก็เป็นมูลเหตุที่ตำรวจต้องไปขยายผล
ไปหามูลเหตุต่อ ครับ ถูกต้องค่ะ แต่ทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในซอยอัญชลีค่ะที่ไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้
ก็เพราะว่าในลานจอดรถของอพาร์ทเมนต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ รถกระบะของผู้ตาย
จอดอยู่ซึ่งเป็นรถที่นางสาววาสนาและในเมฆหลานชาย
ใช้ขนศพของนายสุบินขึ้นท้ายรถกระบะคันนี้
แล้วนำชิ้นส่วนศพไปทิ้งทีมข่าวของเราก็ลองไปสังเกตดูนะคะ
ยังเห็นคราบคล้ายกับคราบเลือดไหลเป็นทางในช่วงรอยต่อ
ของตัวรถกับท้ายกระบะค่ะ แล้วก็มีสายยางเล็ก
อยู่บนกระบะด้วยนะคะ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ้โห
รถกระบะสีขาวคันนี้มาจอดที่ลานจอดรถ
เจ็ดโมงเช้าหนึ่งมีนาคม พอวันนี้มารู้ข่าวว่าโอ้โห
รถคันนี้เนี่ยนะเป็นรถที่ขนชิ้นส่วนศพ
ที่เอาชิ้นส่วนศพไปทิ้งเขาก็ตกใจนะคะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าตัวนางสาววาสนาผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เคยเจอเคยเห็นนะก็ค้าขายอยู่ที่ด้านหลังของห้างสรรพสินค้าเป็นประจำ
แต่สามวันที่ผ่านมาปิดร้านไม่ขายของครับ
ส่วนตัวในเมฆหลานชายไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
เขานั่งรถไปตอนเช้าไปประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบเจ็ดโมงสิบห้านี่แหละ
แต่มีการขับรถกระบะมาจอด นี่ผมก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน
แต่เขาออกไปตอนเช้า ซึ่งรถกระบะเนี่ยถูกจอดตั้งแต่กลางคืนหรือว่ากลางวัน
หรือว่าตอนเช้า ไม่รู้ผมไม่ได้อยู่นี่ตลอด อืม
ผมก็มาเวลาขึ้นของอย่างเงี้มีลูกค้าโทรสั่งของผมก็มาอืม
แต่ว่าวันตอนช่วงเช้าที่เราเห็นว่าเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเนี่ยคือรถจอดอยู่แล้ว
ซึ่งไม่ได้เห็นตอนขับเข้ามาใช่ผู้หญิงอะ
เขาผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนหรอกแต่ว่าเขาไปขายของข้างหลัง
คุณผู้ชมคะและมีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นไหมคะรถกระบะคันนี้ รถกระบะสีขาวของผู้ตายคันที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ขับเข้าไปจอดในลานจอดรถจริงๆตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน
คุณผู้ชมสังเกตดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะครับ
คือถ้าดูแบบใกล้ใกล้ชัดจะเห็นเลยว่าผู้ต้องหาสองคนอยู่ในรถ
โมงเช้าหนึ่งมีนาคม ก็คือหลังจากเช้ามืดที่ขนศพออกจากบ้าน
ต้อง ถูกต้องมาจอดตรงนี้ผู้ต้องหาอยู่ในรถทั้งคู่นะคะ แล้วไปที่อยุธยา
เมฆหลานชายเป็นคนขับนางสาววาสนาภรรยาของผู้เสียชีวิต
นั่งข้างคนขับเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เป็นรถที่ใช้ก่อเหตุ นี่ตอนลงจากรถ
ผู้ต้องหาทั้งคู่เปิดประตูลงมาจากรถนะคะแล้วก็เดินไปที่หลังรถ
เดี๋ยวดูภาพต่อเนื่องเลยนะคะเดี๋ยวจะลงมาจากรถ เดินไปที่หลังรถ
แล้วไปยืนคุยกันอยู่แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วในเมฆหลานชายปีนไป นี่ไง อ่า
ขึ้นท้ายรถกระบะครับเหมือนไปเก็บอะไรเก็บของอะไรแบบเนี้ยอืม
แล้วก็เดินเหมือนกับเดินวนรอบรถดูความเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักพัก
ผู้ต้องหาทั้งคู่นี่นะคะปีนขึ้นไปบนท้ายรถกระบะนะคะ
เหมือนไปเก็บของเก็บอะไรอะนี่ค่ะ นี่คือในเมฆ หลานชายของนางสาววาสนา โอ้โห
แล้วลงแล้วก็เดินดูเหมือนกับเดินดูว่ารอบรถมันมีร่องรอย
มีอะไรไม่สำรวจรอบรถนะคะ อืม ใครจะไปคิด ว่าทั้งคู่เพิ่งไปก่อเหตุอะไรมา
แล้วหลังจากนั้นผู้ต้องหาทั้งคู่ขับรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างๆรถกระบะ
ครับ อ่า แล้วก็ออกไป นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลภาพ
กล้องวงจรปิดที่น่าสนใจก็สอดคล้องกับลักษณะพฤติการของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
แล้วก็เป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่
แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะ คือหลังจากเนี้ยค่ะ
มีคนเห็นว่าผู้ต้องหาทั้งคู่ไปขึ้นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วยค่ะ
เรียกวินสองคันให้ไปส่งที่บ้านในซอยกาหลงห้า
ตัวนางวาสนาเป็นคนเข้าไปหยิบเงินในบ้านออกมาจ่ายเงินค่ารถจักรยานยนต์รับจ้างอะนะคะ
แล้วก็กลับเข้าบ้าน นี่ค่ะ แล้วเหมือนกับว่าในเมฆก็ออกไปทำงาน อื
ช่วงสักแปดโมงได้เดี๋ยวฟังเสียงวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหน่อยนะคะ
กับทำว่า เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ออกมาจาก ทำไม แล้วแล้วผู้หญิงคนนี้ที่จริงอะเขาเป็นเขาเป็นแม่ค้าขาย มะพร้าวปั่น ค่ะ
เขาแต่งหน้าแต่งตาเขาสวยนะแต่แต่วันนั้นเขาไม่ได้แต่งหน้าผมก็จำเขาไม่ได้หรอก
นั้นเขาก็ออกมาแบบผมเผ่าก็เหมือนคนตื่นนอนใหม่ก็ประมาณนั้นนะครับ
เหมือนคนไม่ได้นอนอย่างงี้ป่ะ ใช่ใช่คนอ้วนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหลานเขา
คืนวันที่ยี่สิบแปดพี่ก็ไม่เห็นนะ
สามวันแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นอย่างที่เล่ากันมานี่แหละ

ยังมีลูกอีกสองคน นะฮะลูกชายกับลูกสาวของนายสุบินผู้ตายกับนางสาววาสนาผู้ต้องหา ค่ะ
นะครับ อายุเพิ่งสิบสอง สิบสามเอง นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ เราได้ไปเจอพี่สาวของนางสาววาสนาพอดีนะครับ ใช่ค่ะ
ตอนที่เธอเนี่ยพาหลานทั้งสองคนจะให้มาหาแม่ คือพ่อเนี่ยตายไปแล้วล่ะ
แต่รู้ข่าวว่านางสาววาสนาน้องสาวเนี่ยถูกตำรวจคุมตัวอยู่ที่ภูทรจังหวัดนนทบุรี
แล้วเดี๋ยวคงจะมีขั้นตอนอะไรต่างนานาเยอะแยะคือคงต้องเข้าเรือนจำแน่
นี่ฮะพี่สาวก็เลยจะพาหลานสองคนคือลูกชายลูกสาวของนางสาววาสนาเนี่ย ไปหาแม่
เดี๋ยวก่อน ยังไม่มีอะไรจะคุยด้วยไหมยังไม่พร้อมจะคุยในตอนนี้เพราะว่าต้องรีบไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ค่ะ
สุดท้ายไปถึง ภูทรจังหวัดนทบุรีฮะคุณกิติศักดิ์ได้เจอนะครับ
ก็เลยมีโอกาสได้คุยอีกครั้งหนึ่งคือฟังแล้วก็น่าเศร้าน่าสงสาร
พี่สาวของนางสาววาสนาเนี่ยบอกกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกกับเราว่า พาหลานชายกับหลานสาวมาเนี่ย
ตั้งใจว่าจะให้มาเจอน้องสาวคือนางสาววาสนาที่เป็นแม่ของเด็กเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องถูกคุมตัวในเรือนจำเนี่ย
อยากจะให้มาเจอมาพูดมาคุยมาพบหน้ากันก่อน
เพราะจากนี้เป็นต้นไปนะเดี๋ยวต้องส่งหลานสองคนเนี่ย
อยู่ต่างจังหวัดแล้วล่ะ เนื่องจากเธอเองก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากนัก
ครอบครัวก็ยากจนกันพ่อของเด็กก็ตายไปแล้วนะฮะ
แม่ของเด็กก็ต้องติดคุกนะฮะเพราะฉะนั้นจะส่งหลานสองคนเนี่ย
ให้ไปอยู่กับน้องสาวอีกคนหนึ่งที่ต่างจังหวัดนะ
ให้ช่วยเลี้ยงดูดูแลนะครับ ตอนนี้เธอบอกว่าหลานสองคนนี้น่าสงสารมากนะสงสารมาก
เพราะว่าต้องขาดทั้งพ่อขาดทั้งแม่

คือเธอน้ำตาน้ำตาไหลเลยนะฮะ
เพราะเธอบอกว่าเธอสงสารหลานสองคนมากอะ คือแทบจะพูดไม่ออกอะ
เคยเป็นคนดีนะคนนี้ที่เราเห็นเขาเขาจะเป็นคนแบบ เขา

บอกไม่ถูก นึกออกไหมจ้ำจี้จ้ำชัยแบบ
ไม่รู้ค่ะแบบที่เรารู้ที่เราเห็นนะนะเขาก็เป็นมาตั้งแต่เขา
เขาไม่เคยเป็นคนดีนะคนนี้ที่เราเห็นเขา

อะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาพูดนี่จะต้องอย่างนั้นเลย

ใจมันหดหูไม่อยากเห็นค่ะ

คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องทางคดีกันหน่อยนะคะ

นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชี้จุดที่ทิ้งศพผู้เสียชีวิต
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอุทิยา
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่สพวังน้อย

เดี๋ยวเราสอบถามจากคุณวิรยุทธ์นะคะว่า

เดี๋ยวจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อ

ที่สพวังน้อยล่าสุดเป็นยังไงคะ

ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนยังอยู่ที่

ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่ทุกคนทราบ
ก็คือได้มีการคุมตัวไปทำแผน

ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

อยู่ในห้องสอบปากคำครับ

บวกกับการสอบปากคำที่ใช้เวลามา

รวมทั้งทั้งคู่นั้นก็ยังมีสีหน้าที่ค่อนข้าง
ที่จะตึงเครียดเล็กน้อยครับ

ประสานทนายความมาที่โรงพักไหมคะ

ตอนนี้ยังไม่มีญาติพี่น้องคนใดเลย

อย่างน้อยนะครับส่วนในเรื่องของคดีความ

ทนายความในการสู้คดีอย่างไร ครับ
ตำรวจจะต้อง ขยายผล

เพิ่มเติมจากที่ได้

ทั้งในเรื่องของการซ่อนเร้นอำพลางศพแล้วก็
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นเนี่ยนะฮะแต่ว่าในเรื่องของ
ขออภัยครับให้เจ้าหน้าที่ร้อยเวรในการ

ในการ รับทราบข้อเก่าหาครับผม ครับ
ผู้ต้องหาได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ในตอนในช่วงค่ำเนี่ยยังไม่ได้มีการร้องขออะไรจากเจ้าหน้าที่นะครับ
มีแต่ในช่วงเช้าก่อนที่จะถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ในการพูดคุยกันครั้งสุดท้ายก่อนถูกดำเนินคดีครับ
ค่ะคือเจ้าหน้าที่จะมีการอำนวยความสะดวก
เรื่องของการพูดคุยกับลูกชายลูกสาวยังไงบ้างอะ
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการปิด
ต่อผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ
แต่ว่าในช่วงค่ำนี้ยังไม่มีการติดต่อหาญาติคนไหน
หรือว่ารวมทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวครับ ค่ะ
ก็เมื่อเมื่อเย็นเห็นพี่สาวพาไปที่ ภูทรจังหวัดนทบุรี

ค่ะพอผู้ต้องหาทั้งสองคนกลับไปอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ
ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อเพิ่มเติมหรือว่าพูดอะไรเพิ่มไหมคะ
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการให้ทีมข่าวเข้าไปภายในห้องสืบสวน
มีแต่ว่าให้สามารถบันทึกภาพผ่านตู้กระจกได้เท่านั้นครับ
หลังจากนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีขั้นตอนต่างต่อเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
เสร็จก็จะมีการคุมตัวเข้าห้องขัง
ก่อนที่พรุ่งนี้จะมีการคุมตัว

ค่ะ อ่าขอบคุณนะครับคุณวิรยุทธ์ครับขอบคุณนะครับ ครับ